คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยคือปกติแล้วเนี่ย
เวลาเรามีสัตว์เลี้ยงอะไรใดต่างเนี่ย
วันหนึ่งเลี้ยงไม่ไหวไม่อยากเลี้ยงแล้วหรืออะไรก็ตาม

เอาสามีที่พิการอมพลึกครึ่งซีกไปปล่อยวัดแล้วนะคะ

ยุคเราดำเนินมาถึงเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ

ผู้ชายคนนี้ถูกภรรยาเป็นภรรยาคนที่สอง

แล้วเขาเดินไม่ได้เขาเอามาพลึกครึ่งซีก
ภรรยามาปล่อยวัดซ้อนมอเตอร์ไซค์มาปล่อยอะ

อดีตภรรยาคนที่ภรรยาคนแรกอะ

แต่เขาแยกกันอยู่แล้วเพราะว่าผู้ชายมาอยู่กับภรรยาคนที่สองแล้ว
อดีตภรรยาคนแรกพอรู้เรื่องเดือดจัดแจ้งความเลย

ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ชีวิตคนทั้งคนเลย
คือชาวบ้านเนี่ยเริ่มต้นเขาร้องเรียนไปที่เพจบ้านดุงอัปเดตบอกว่าช่วยไปรับชายพิการที่ถูกปล่อยทิ้งในศาลาวัดที่วัดช้างใหญ่ในอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีหน่อย

พระในวัดเนี่ยเอามุ้งเอาที่นอนมากางให้ตามที่เห็นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาผู้ชายคนนี้มาปล่อยทิ้งเอาไว้ตั้งแต่บ่ายสองโมงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมแล้ว

จนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยมีญาติมารับตัวค่ะ
ก็เลยรู้ชื่อว่าผู้ชายคนนี้ชื่อลุงทานอายุสี่สิบห้าปี
คนที่เอามาทิ้งเนี่ยเอาลุงทานมาทิ้งเนี่ยก็คือเมียลุงทานนี่แหละเป็นเมียคนที่สองนะคะ
ได้คุยกับภรรยาคนแรกนะคะ คุณลัดดาวันภรรยาของลุงทันคนแรกคือเขาเลิกกันไปแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้ไป ทำหนังสือจดทะเบียนหย่าเออ
คือคุณระดาวันเนี่ยกับลูกสาวสามคน
พากันไปแจ้งความเลยค่ะ ที่สภ.ครับทุ่งฝนให้ดำเนินคดีกับ
นางพักดีภรรยาคนที่สองที่เอาลุงทานมาทิ้งเนี่ย
บอกว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับลูกสาวต้องไปทำงานอยู่กรุงเทพ
สามีก็จะอยู่ที่บ้านนานถึงจะกลับบ้านสักครั้ง
หลังๆเนี่ยกลับมาเอ๊ะรู้สึกสามีเปลี่ยนไป สุดท้ายจับได้ว่าสามีเนี่ย ครับ
แอบมีกิ๊กอันนี้คืออดีตภรรยาเล่าให้ฟังนะไปแอบคบกับนางพักดี
ก็คุยตกลงกันสุดท้ายแล้วสามีก็คือลุงทานตัดสินใจบอกว่า
ขอไปอยู่กับพักดีจะไม่อยู่กับเธอแล้วเธอบอกอะก็โอเคก็ไป
ก็ตกลงก็เลิกกันจนกระทั่งปีที่แล้วลุงทานป่วยหนักค่ะ
คือเส้นเลือดในสมองตีบต้องผ่าตัดทำให้ลุงทานกลายเป็นอำมพฤกษ์ครึ่งซีก
แล้วก็เดินไม่ได้ตอนแรกลูกสาวจะไปรับตัวมาดูแลนะ
แต่ว่าพักดีค่ะภรรยาใหม่บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวดูแลเอง
ก็เป็นห่วงนะอย่างน้อยก็เป็นพ่อของลูกใช่ไหม
เธอก็ส่งเงินไปให้เดือนละสองพันบ้างสามพันบ้าง
แต่มารู้ว่าเอาผัวมาทิ้งวัดแบบนี้เธอบอกมันอะไรกันน่ะ
เธอบอกจะเอาผิดให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ว่านั่นเอา อีพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยมาถิ่มไว้บ้านนั่นไว้บ้านสร้าง ก็เลยถามก็เลยว่าเอ้า ผู้ยาเลยว่าคือ
ทีนี้อดีตภรรยาคือคุณระดาวันกับลูกเนี่ย
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านไปที่บ้านของนางพักดีด้วยนะ
จะไปขอรับเอกสารรับยารักษาใด
เอามาเดี๋ยวดูแลเองก็ได้ถ้าไม่อยากดูแลแล้วอะ อืม
กลายเป็นว่าถูกลูกชายนางพักดีตะโกนด่าขับไล่ค่ะ
คมครูบอกเออเอาผู้ใหญ่บ้านมาก็ไม่กลัวหรอก

ก็เลยไม่สามารถเข้าไปเอายาได้ก็ต้องถอยออกไป
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายนะคะ
เมื่อกี้เห็นวิวแชร์แกวางทิ้งอยู่หน้าบ้านเลย

ใช่คือสุดท้ายแล้วน้าแล้วก็แม่ของนางพักดีเป็นคนออกมารับหน้าบอกว่า
นางพักดีมีอาการคล้ายเป็นคนประสาทค่ะ

ใช่เอาข้าวของมาให้เนี่ยบอกว่าเออลูกแม่มันเหมือนมันประสาท
ช่วงนี้คนมีอาการทางจิตบ่อยนะ
เหมือนมีอาการทางประสาทไม่รู้ว่าเสพยาหรือเปล่า

นี่แม่เอาของเครื่องใช้เอายาเอาอะไรมาให้
เรื่องต้นตอนนี้เนี่ยลุงทานกลับไปอยู่ที่บ้านแม่ของตัวเองแล้วนะคะ
แล้วก็เล่าด้วยว่าเออผมคงป่วยจนพิการเขาคงไม่อยากดูแลผมแล้วมั้ง
เขาก็เลยเอาผมไปทิ้งวัดแบบนี้ทำเป็นหมาเป็นแมวไปได้
นี่แหละชีวิตคน ไม่น่าเชื่อนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะคะ